หิมะดำเกิดขึ้นในเมืองไทย ไม่ดีเลยอะ

เพราะว่ามีการเผาซางอ้อยแล้วมันเกิดเป็นโอ้โห
เขม่า เขม่าวดำฟุ้งเต็มไปหมดเลยนะฮะ
ให้ไปดูหน่อยเพราะชาวบ้านเขาถ่ายไว้แล้วบอกเนี่ยมันเดือดร้อนจริงนะครับ
พี่โอ๊ตครับเผาใบอ้อยแล้ว
ฟันเข้าบ้านไปหมดเลยหายใจไม่ออกเลยฮะ

เพื่อที่จะเปิดแอร์หายใจในรถยนต์ครับ ทำกันไว้

มันไหม้เข้าที่บ้านผมนะครับ ต้องนอนลงกับพื้นนะครับเอาน้ำฉีดกันเพื่อที่จะมีอากาศอากาศหายใจนะครับ
โอ้โหคุณดูคนถ่ายดิ

คนถ่ายยังมอมแมมขนาดนี้ด้วยเหมือนกันนะฮะ

บอกว่าชาวบ้านได้รับผลกระทบจากเกษตรกรผู้ปลูกอ้อย
เนี่ยไอ้เศษซางอ้อยที่เผาเนี่ย

ยังกับหิมะดำแล้วคุณมันตกลงมาแบบนี้

แล้วมลพิษทางสิ่งแวดล้อมมันเยอะไหม

ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับพวกระบบทางเดินหายใจนี่แย่เลยนะคุณ
คุณดูสิเผากี่ไร่กี่ทุ่งเนี่ยนะฮะ
พิกัดประปาหนองย่าปล้องหมู่สี่ตำบลหนองบอนแดง
รุนแรงมากเลยเลยขอถ่ายคลิปแฉหน่อยนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราวันนี้เดินทางไปที่ชุมชนตำบลหนองบอนแดงอำเภอบ้านบึงนะฮะ
ไปพบกับคุณพี่ธนพลส่งแสงสินเนี่ย

มาดูไร่อ้อยที่มีการเผาไปแล้วจนเป็นพื้นที่สีดำ
ลอยเข้ามาเต็มบ้านไปหมดเลย

โอ้โหคุณดำปิดปีนะครับ
แล้วก็เล่าว่าวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย
บ้านของชาวบ้านชาวช่องได้รับผลกระทบจากการเผาอ้อยนะ
มีทั้งควันทั้งเศษฝุ่นดำจากการเผาปลิวเข้าบ้าน
เผากันได้ทั้งวันทั้งคืนไม่เกรงใจกันเลย

พอเรียกเทศบาลมาดับไฟก็ฉีดน้ำให้กระปิ๊ดนึงคุณ
ฉีดน้ำให้นิดเดียวอันนี้เสียงสะท้อนจากชาวบ้านนะ
แล้วก็บอกว่าอะไรรู้ไหมน้ำมันจะหมด
ทีนี้เลยอยากให้เจ้าของไร่มาดูความเดือดร้อนหน่อยของชาวบ้าน
ว่าถ้าคุณเผาซางอ้อยเผาเศษอ้อยเพื่อจะปลูกใหม่แล้วเป็นแบบนี้
ใครจะช่วยดูแลแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ต้องใช้กฎหมายที่จริงจังในการบังคับใช้ด้วยคุณ
ไม่ให้มีการเผาแบบนี้นะฮะและอีกอย่างกลัวไฟมันจะลุกลาม
มาไหม้บ้านเรือนชาวบ้านด้วยนะครับ